มาที่อีกหนึ่งเรื่องอันนี้ก็เป็นเรื่องราวร้องเรียนบนโลกโซเชียลนะคะ
หญิงสาวรายหนึ่งเขาบอกว่าเขานั่งแท็กซี่ไปกับคุณแม่
แล้วก็รู้สึกว่าอุ๊ยนี่มีการป้ายยาสลบขึ้น

โดยเจ้าตัวนะคะอ้างว่าเมื่อวันพุธที่ผ่านมาได้พาคุณแม่เนี่ยนั่งแท็กซี่สีเหลือง
ทะเบียนททหารสบฤษหนึ่งหนึ่งหกจากย่านบางบัวทอง
ไปยังกรมการกงศูนย์แจ้งวัฒนะค่ะ
พอขึ้นรถมาคนขับเนี่ยบอกว่าขอแวะปั๊มเข้าห้องน้ำหน่อย
ปั๊มแรกคนขับขับเข้าไปแต่ก็ขับออกมาทันที
โดยที่ตัวเองก็ไม่ทราบสาเหตุแน่ชัดนะคะแต่ก็คิดในใจว่า
อาจจะเป็นเพราะรถเยอะก็เลยออกมาก่อนจากปั๊มแรก
จากนั้นคนขับเข้าไปที่ปั๊มที่สอง
โดยคนขับบอกว่าขอเวลา สอง นาที แล้วก็ลงไปพร้อมกับผ้าสีขาวหนึ่งผืนค่ะ
พอโชเฟอร์แท็กซี่กลับมาที่รถเนี่ยก็พยายามปรับกระจกมองหลัง
เอาผ้าสีขาวมาวางไว้ที่คอจับปรับช่องแอร์ประมาณสี่ครั้ง
ทำให้ตัวเองเกิดความระแวงเรื่องยาสลบค่ะ
ก็เลยพยายามที่จะกลั้นหายใจส่งผลให้เกิดอาการวิงเวียนศีรษะ
หายใจติดขัดแล้วก็ร่างกายหมดแรงนะคะ
พอเห็นสถานการณ์แบบไม่ดีแบบนี้ก็เลยพยายามบอกให้แท็กซี่เนี่ย
จอดกลางสะพานห้าแยกปากเกร็ด เมื่อรถจอดสนิทก็เลยตัดสินใจ
ถีบประตูรถเพื่อหายใจแล้วก็วิ่งไปขึ้นแท็กซี่คันอื่น
เพื่อไปแจ้งตำรวจค่ะ เรื่องราวนี้เผยแพร่ออกไป
ก็มีเรื่องประมาณนี้เรื่องยาสลบในแท็กซี่อะไรประมาณนี้นะคะ
ตลอดเสมอ คือคนก็เลยแบบระแวงไงนอยนอย
คือพอมีคนจุดประเด็นนี้ขึ้นมานะมาแล้วเดี๋ยวมาเคยเจอเหมือนกัน
เคยเห็นเหมือนกันรู้สึกเหมือนกันตกลงยังไง
จริงแล้วมันมีจริงไหมยาสลบแบบนี้
เรื่องนี้นะคะอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ก็ออกมาแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้บอกว่า
การที่หญิงสาวรายนี้หายใจติดขัดมึนอ่อนเพลีย
อาจจะเป็นไปได้ว่าเจ้าตัวกลั้นหายใจเอาไว้เองนะคะ
เขาก็บอกเหมือนกันนะเวลาที่เขาโพสต์เฟซบุ๊กออกมาบอกว่า
รู้สึกใจไม่ดีก็เลยกลั้นหายใจแล้วก็รู้สึกวิงเวียนหลังจากนั้น
เพราะอาจจะขาดออกซิเจนนะคะอาจารย์เจตก็บอกเหมือนกันว่า
ลั้นหายใจสมองเลยอาจจะไม่ได้ออกซิเจนเพียงพอนะคะ
ส่วนยารมสลบในรถเนี่ยอาจารย์เจตยืนยันว่าไม่มีอยู่จริงนะคะ
ถ้าเหตุการณ์นี้ผู้เสียหายไม่เมารถก็อาจจะเป็นไปได้ว่า
จะเมาก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์เพราะว่าอย่างในโพสต์เองเนี่ย
ก็มีชาวเน็ตมาแสดงความคิดเห็นว่ามันเป็นน้ำยาช่องแอร์
มันเป็นอะไรแบบนี้มันมีกลิ่นที่ไม่เหมือนกันหรือเปล่า
น่าจะแพนิกไปเองชาวเน็ตส่วนใหญ่เป็นไปในทางนี้นะคะ
สำหรับคอมเมนต์ หญิงสาวผู้ประสบเหตุค่ะ อืมค่ะ
ต่อมาก็ได้โพสต์เฟซบุ๊กยืนยันอีกครั้งหนึ่ง
ว่าเรื่องที่โพสต์ไปเนี่ยเป็นเรื่องจริงนะคะ
ไม่ได้โกหกหรือว่าสร้างภาพแต่อย่างใด

คุณแม่ก็ได้วิ่งไปจ่ายเงินค่าโดยสารให้

ที่โพสต์เพราะว่าต้องการที่จะออกมาหาผู้เสียหายเพิ่มเติม
ถ้ามีผู้อื่นเจอเหตุการณ์ทำนองคล้ายๆกันค่ะ
ทางด้านกองตรวจการกรมการขนส่งทางบกนะคะ
ก็ได้เปิดเผยถึงเรื่องราวนี้นะคะ
บอกว่าที่ผ่านมาได้รับเรื่องราวร้องเรียนทำนองนี้มาบ้างประปราย
แต่ก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้เหมือนกันค่ะว่าเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า

กรมการขนส่งทางบกนะคะจะดำเนินการเรียกโชเฟอร์ที่ครอบครองรถแท็กซี่ทะเบียนนี้เนี่ย

เพื่อที่จะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายค่ะ

คือระวังได้แต่อย่าระแวงมากเกินไป
ไม่มีอาจารย์เจตเบื้องต้นนะก็อุ่นใจได้ระดับหนึ่ง

เวลาขึ้นแท็กซี่ก็ต้องดูว่าเราไว้ใจคนขับได้หรือเปล่า
ควรจำทะเบียนรถเอาไว้เพื่อเป็นหลักฐานนะคะ
แล้วก็หลายคนก็บอกว่าขึ้นแท็กซี่แต่ก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้นะ
ยังไม่เคยเจอเหมือนกันแต่ว่าอย่างที่บอก
ระมัดระวังไว้ดูไว้ว่าแท็กซี่ทะเบียนอะไร
คนขับปกติเขาจะมีป้ายตั้งอยู่แล้วถูกไหมว่าคนขับชื่ออะไร
ก็ตรวจตรากันไว้ละกัน ใช่เพื่อความปลอดภัยนะคะ